ฟุตบอลสิงห์เชลซีนะครับเป็นฟุตบอลเจ็ดคนที่แข่งขันในไทย
แล้วก็เอาทีมไปเล่นในรอบสุดท้ายที่สนามแซมฟอร์ดบิดนะครับ

โอกาสครั้งสำคัญนะครับของนักเตะเดินสายหรือว่านักเตะที่อยากจะมีโอกาสดื่มด่ำ
กับการเดินทางไปแข่งต่างแดนครับ สิงห์ฟุตบอลลีกนะครับ
ก็จัดให้เป็นประจำนะครับแข่งขันที่สแตมฟอร์ดบิดเลยนะครับ
รังเย่าของเชลซีเป็นบอลเจ็ดคนครับ
เป็นรายการสมัครเล่นรายการใหญ่สุดในประเทศไทยครับ
นัดชิง เป็นการเจอกันระหว่างทีมอิคิวซังกับทีมฟลิกนะครับ
โดยเกมนี้เดมอนกาลาเกอร์ทำหน้าที่ผู้ตัดสินครับ
ผลในเวลาสี่สิบนาทีเสมอหนึ่งหนึ่ง
โดยอีคิวซังนั้นได้ประตูนำก่อนจาก พรพงศ์วันอารยะยันชัยนะครับ
นาทีสิบเจ็ดก่อนที่ฟริกนั้นจะได้ประตูตีเสมอจากรัฐพลศรีธัญรัตน์นะครับ
นาทียี่สิบแปดโดยเกมนี้ทีมอีคิวซังโดนใบแดงไล่ออกในช่วงท้ายเกมนะครับ
ซึ่งผลเสมอทำให้ต้องหาผู้ชนะด้วยการด้วนจุดโทษและเป็นทีมฟลิกยิงแม่นกว่านะครับ
ชนะไป สิบต่อเก้า ครับโอ้เฉือนกันสุดๆคว้าแชมป์ไปครองพร้อมกับเงินรางวัล หนึ่งแสน บาท
ส่วนรองแชมป์นั้นได้ ห้าหมื่น บาทนี่คือประสบการณ์อันล้ำค่านะครับ
เดียวกันเชลซีทีมในศึกพรีเมอร์ลีกอังกฤษก็มีแผนที่จะขยายสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ
โดยวิธีการลดพื้นที่สนามลงไปจากปัจจุบันอีกห้าฟุตด้วยกันโดยประมาณนะครับ
ก็คาดการณ์กันว่าจะทำการปรับพื้นที่ภายในปีหน้า ปัจจุบันนั้นสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์นั้นสามารถจุผู้ชมได้ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ที่นั่ง
ซึ่งหากมีการขยายก็จะสามารถจุผู้ชมเพิ่มได้อีกประมาณ สองหมื่น ที่นั่ง เหตุผลที่เชลซีนั้นไม่สามารถขยายพื้นที่ได้โดยรอบนั้นเนื่องจากว่าบริเวณพื้นที่โดยรอบทั้งทั้งสี่ที่นะครับสี่พื้นที่เนี่ย
ก็เป็นพื้นที่ของฐานผ่านศึกที่ได้รับบาดเจ็บจากสงครามซึ่งสร้างมากว่าหนึ่งร้อยยี่สิบปีอีกทั้งสองฝั่งก็เป็นบ้านที่ขึ้นทะเบียนและก็เป็นพื้นที่ของ
ทางการรถไฟนะครับ ซึ่งในช่วงของการปรับปรุงสนามเชลซีจะใช้สนามโอลิมปิกสเตเดียมร่วมกับทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งทีมของเมืองหลวงในกรุงลอนดอนครับ